คุณผู้ชมคะสืบเนื่องมาจากเรื่องเมื่อเช้านะคะ

สำหรับคุณนิวเคลียร์แล้วก็คุณเพชรจ้านั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณเพชรจ้าเขามีความเคลื่อนไหวแล้วในอินสตาแกรมนะคะ
คุณพ่อเพชรจ้านะคะเขาได้โพสต์คลิปนะคะ
แล้วก็ ตอนที่อยู่เล่นกับน้องไทก้านะคะ

แล้วก็บอกว่าอรุณสวัสดิ์
ซึ่งจากนั้นนะคะคุณพ่อเพชรจ้ากับน้องไทก้าเนี่ยนะคะ
ก็พากันขับรถออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ
ซึ่งมีบทสนทนานะคะระหว่างพ่อลูกค่ะ
พูดถึงคุณแม่นิวเคลียร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันนะคะ เข้าไปลูก โอ้โห ได้อะไรมาลูก แล้วได้ไปซื้อของให้มามียัง ยามี่ เอามาป้าไม่หาแล้ว ได้
ของให้มามียัง มามีฝากซื้ออะไร นี่ค่ะเป็นคลิปนี้นะคะ
เราก็จะได้ยินเสียงคุณพ่อเนี่ยนะคะ

ว่าซื้อของให้มะมี่หรือยังนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าน้องไทก้าเนี่ยจะไม่ได้ตอบ
กลับมาอย่างชัดเจนนะคะ แต่ฟังดูน้ำเสียงของคุณเพชรจ้าแล้วที่พูดถึงคุณนิวเคลียร์นะคะ ก็ยังเป็นน้ำเสียงที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ พี่เชอรี่เชื่อใช่ค่ะ
เกินว่าทั้งคู่เนี้ยต่อให้จะลดสถานะลงแล้วเป็นเพียง
เพื่อนกันนะคะ แต่ความเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะของทั้งคู่นั้นก็
ทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแน่นอนเลยค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากนี้เราก็คงได้ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ของคู่นี้ออกมาเรื่อยๆ แน่นอน แต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนคลับยังคงกดไลค์ให้กำลังใจครอบครัวนี้นั่นเองนะคะ